ถามทั้งสองท่านถามคุณผู้ชมถ้างูสิงกับนกพิลาบสู้กัน
ใครจะพ่ายแพ้ใครจะชนะครับ

สุดท้ายนกพิราบไปอยู่ในท้องงูเรียบร้อย จบ
เจ้าของบ้านบอกว่าโอ๊ยช่วยหน่อยเถอะ
นี่พอมันกินเสร็จปุ๊บมันก็ไปอยู่ในบ้านหลังนี้แหละฮะ

เป็นบ้านจัดสรรเลขที่หกร้อยห้าสิบเจ็ดทับสิบสามตำบลหมื่นวัย
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา

งูมันกำลังต่อสู้กันกับนกพิราบ
อันนั้นก็ฉกอันนี้ก็จิกอะไรแบบนี้นะฮะ
สุดท้ายนกเพลี่ยงพล้ำถูกงูกินเข้าไป
แล้วพอกินเสร็จปุ๊บงูตัวนี้ก็เลื้อยไปหลบที่มุมกำแพงของบ้าน
ตกใจรีบแจ้งกู้ภัยมาช่วยจับ
เจ้าของบ้านก็ด้อมมองจับได้ไม่ได้
จะเข้าบ้านไหมเนาะอะไรแบบนี้นะฮะ

แล้วก็ใช้ไม้ที่มีความยาวเคลียร์หาตัวงูนะ
เอาต้นมงต้นไม้ออกไม่นานก็เจอ
มันเลยออกมาพร้อมกับฉกจะสู้ด้วย
ต้องลาดถอยก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะเจ้าหน้าที่
ก่อนจะเลื้อยไปก็ต้องแหวกพงหญ้าหลบหนีไปด้านหลังของบ้าน

งูก็ต้องหลบอยู่ตรงนั้นแหละฮะนะฮะ
กู้ภัยก็ใช้อุปกรณ์เข้าไปจับสิบนาทีจับได้เป็นที่เรียบร้อย

ตัวเมียความยาวสักสองเมตรกว่า

สาเหตุเขาบอกว่ามันคงจะเข้าไปหาความอบอุ่นในการวางไข่ที่บ้านหลังนี้
จากช่วงนี้ฝนตกอากาศมันเริ่มเย็นเปียกชื้นไม่เหมาะกับการวางขาย
ก็เลยเข้าไปที่บ้านมันมีพุ่มไม้อยู่อุ่นนะ
สุดท้ายโดนจับไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
บ้านเลขที่หกร้อยห้าสิบเจ็ดทับสิบสามนะครับนะฮะ
ส่วนที่อุดรนะฮะ
พลทหารคนหนึ่งกำลังจะเอาเครื่องแบบไปใส่เครื่องซักผ้าซักผ้า

งูเห่าชูคออยู่ในเครื่องซักผ้า
โอ้โห ทำไมเหยียดโดนซักเหรอ เออนี่นี่

แต่ก็เดชบุญไม่ได้เอามือลงไปก่อน

อยู่ที่อุดรนะฮะบ้านเลขที่เจ็ดสิบสองทับหนึ่งหมู่สี่บ้านดอนเสือ
ตำบลหนองขอนกว้างอำเภอเมืองที่อุดร
คนเจองูก็คือพลทหารมั่นคงชัยสงฆ์อายุยี่สิบสามปี

บอกโอ้โหผมกำลังจะเอาเครื่องแบบไปซักพี่

ตกใจฮะงูเห่าตัวน้อยชู
คอแผ่แม่เบี้ยอยู่ก็เลยต้องรีบปิดฝาถังขังไว้ก่อน
แล้วก็โทรแจ้งน้าสาวแจ้งกู้ภัยมาจับแล้วไปปล่อย
มันเข้าไปได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
กู้ภัยอุดรสว่างเมธาธรรมครับ

เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็พอไปถึงก็ต้องใส่ถุงมือก่อน

พยายามหันมันออกไปแต่มันก็พยายามจะฉกตลอดแล้วฮะ
แต่ว่ากู้ภัยชำนาญครับจับมาเยอะสองนาทีก็จับได้

เชื่อไหมฮะพี่สองเดือนนี้นะฮะ

ครั้งครับแล้วที่สำคัญมันใกล้วันประกาศผลรางวัลสลา
กินแบ่งรัฐบาลตัวเขากับน้าสาวอะ ถ้ามาสองรอบขนาดนี้
เอาซะหน่อยนะครับบ้านเลขที่เจ็ดสิบสองทับหนึ่ง ครับ
งูสองตัวนั้นจะมาให้โชคตามคำบอกเล่าของโบราณที่ว่า
ถ้างูเข้าบ้านใคร จะให้โชค ครับนะฮะ

แต่ต้องเตือนน้องหนูนิดนึงแม้ว่ามันจะเป็นงูเห่าตัวเล็ก
อย่างที่พี่ก๊อฟบอกนะลูกนะแต่งูเห่ามันมีพิษตั้งแต่มันตัวเล็กนั่นแหละครับ
กัดคนตายเหมือนกันอันนี้ต้องระวังนะฮะ ใช่ฮะ